แรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลครับ
เขาก็อยู่ที่โรงงานนะพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม

แต่ภาพที่เขาเห็นคือภาพนี้ครับ ไปแล้ว เบิดกันแล้วโรงงาน ตกใส่นอกกูบานนี่ ห้องรับ
นอนไปเบิดคุณ ของนอนกำลังใหม่ เอ้ย สาเหตุเกิดจากเขายิงกัน สงสัยระเบิดตก แท้ๆละ นี่คือหนึ่งในแรงงานไทยครับทำงานอยู่ที่ฟาร์มลิงในประเทศอิสราเอล
ชื่อว่าคุณอนุชาถ่ายไว้อะโรงงานที่ตัวเองทำงานอยู่
พักอาศัยอยู่ไหม้หมดแล้วคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าขีปนาวุธตกใส่อย่างที่เขาบอกครับ
นี่ช่วงห้าโมงเย็นตามเวลาอิสราเอล
ถ้าตรงกับเวลาไทยก็คือสามทุ่มเมื่อคืนนี้เอง
ไหม้หมดทั้งหลังตัว คุณอนุชาเองเนี่ยหนีออกมาได้ครับ ค่ะ
ปลอดภัยนะแต่ เขายังออกจากพื้นที่โรงงานไม่ได้เพราะว่าอะไร

ข้างนอกน่ะยิงกันพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมฮะสนั่นเมืองเลยล่ะ
ส่วนคนไทยที่ออกมาจากพื้นที่อันตรายได้เข้าไปอยู่ไหนกัน
หลบในห้องหลบภัยครับ เป็นห้องหลบภัยตามมาตรฐานของรัฐบาลอิสราเอล ค่ะ
นี่แล้วเดี๋ยวดูสิมีชูมือชูนิ้ว ชูนิ้ว ตายสองนิ้ว ใช่ เหมือนว่า
สู้ได้ยังสู้ไหวยังปลอดภัยอยู่
แล้วฟังดูนะคุณผู้ชมได้ยินเสียงใช่ไหมข้างนอกอะ
เสียงไซเรนเตือนภัยครับดังต่อเนื่องเลยครับ
ดอมแล้วก็ตรงช่องอากาศคือคนก็ไปเฉง้อดูไง
เพราะว่าก็อยากรู้ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง
ส่วนภาพทางขวา โอ้โหนั่นคือจรวดขีปนาวุธอะ โอ้โห ค่ะ
ยิงผ่านหัวคนที่อยู่ในอิสราเอลไป
บางคนหลบภัยอยู่ในถ้ำก็ไม่รู้ว่าจะออกไปได้ตอนไหนครับ
ค่ะ เอามาเบิ่งไอ้ชีวิตทำงานเอามาเบิ่งไอ้ชีวิตทำงานอยู่อิสราเอลย้ำระเบิดมาเบิ่งนี่ล่ะอยู่เสีย ผู้ใดอยากจะมาก็ คิด คิดเบิ่งก่อนว่ามาแล้วมันสิเป็นจังไดอะ อย่า ฝ่ามาได้ ช่วงนี้ประสบการณ์ เบิ่งสภาพโลดประสบการณ์แต่ละคน หลาย
มาก็คิดดูก่อนว่า มาสิเป็นจังไหน มาแล้วมันเป็นยังไงล่ะแต่ละคนต้องมาหนีระเบิดหนี ขีปนาวุธอยู่ในห้องหลบภัยแบบนี้ นี่เป็นบรรดาแรงงาน ไทยที่ผู้ใด อยากจะ มาก็ มาเบิ่งก่อน ว่ามาแล้วมันสิเป็น จังไดอืมค่ะเออเบิ่งสภ
ก็หลบอยู่ใต้ดินหลังจากมีการทิ้งระเบิดใน
เมืองใกล้กับฟาร์มที่พวกเขาเนี่ยทำงานอยู่
ชาวเน็ตจำนวนมากก็ไปคอมเมนต์เป็นห่วง
แล้วก็อวยพรให้ทุกคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี้
แล้วก็คนไทยคนอื่นที่อยู่ในอิสราเอลปลอดภัย

เพราะว่าตอนต้นรายการเรายังบอกเลยว่า

คนไทยที่ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนได้ยินเสียงไซเรนเนี่ย
ให้รีบเข้าไปในห้องหลบภัยให้เร็วที่สุด

แล้วก็งดถ่ายภาพถ่ายคลิปอะไรทั้งนั้น
คือเอาตัวเองให้ปลอดภัยแล้วก็อย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้ง

คือเขาจะมีเสบียงต่างตุนเอาไว้พร้อม
เพื่อว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องหลบภัยอยู่ในนี้
เป็นระยะเวลานานก็จะได้มีเสบียงกินกันน่ะนะคะทีนี้

โจมตีของกลุ่มฮามาสไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่เกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้หลายปีที่ผ่านมา
กลุ่มฮามาสเองเขาก็มีการทิ้งระเบิดโจมตี
แต่ถามว่าไอ้รอบที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หนักที่สุดใช่ไหม

เต็มท้องฟ้า ห้าพัน กว่าลูกอะค่ะ
ดูนะที่คนไทยของเราเนี่ยถ่ายคลิป
ตอนที่เขายิง missile เอาไว้ได้ค่ะ

มันไม่ใช่เป็นการแบบจุดพลุเฉลิมฉลอง

เส้นขาวอันนี้คือการยิงกันค่ะ

แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงข้างในเนี่ยเป็นเสียงแบบเหมือนภาษาไทยใช่ไหม ครับ
นี่คือคนไทยค่ะคนที่ถ่ายคลิปนี้เนี่ยเขาคือคุณโจโจ้เป็นแรงงานไทย
ที่ไปทำงานอยู่ที่เมืองทางตอนใต้ของอิสราเอลค่ะ
ภาพที่ยิงขีปนาวุธหลายสิบลูกถูกยิงเข้ามาบนเหนือน่านฟ้าแบบนี้
ตรงที่คุณโจโจ้เนี่ยพักอาศัยอยู่แล้วเสียงระเบิดตุ้มตุ้มแหวกอากาศดังสนั่น
ขีปนาวุธเหล่านี้เนี่ยนะคะไม่ได้ตกใส่ในชุมชน
เนื่องจากอิสราเอลเนี่ยเขาใช้ไอรอนโดรนบินสกัดขีปนาวุธกลางอากาศค่ะ
ถามว่าไอรอนโดรนเนี่ยคือคืออะไรล่ะ
มันเป็นระบบต่อต้านอากาศยานที่ล้ำสมัยที่สุดในอิสราเอลแล้วก็มีความแม่นยำสูงมาก
เพราะฉะนั้นยิงมาก็จริงแต่ไม่ถึงขั้นต้องตกลงมาในเมืองหมู่บ้านหรือว่าอาคาร

ใช่ค่ะแล้วก็มีสะเก็ดระเบิดบางส่วน ตกลงไปในชุมชนโอ้คำใหญ่ๆครับ
อันนี้ขนาดบางส่วนนะดอมที่ ตกลงมาเนี่ยโอ้โหในชุมชนนี่ยังไฟลุกท่วมตึกท่วมอาคารเลย เออครับ
การสู้รบครั้งนี้นี่รุนแรงมากจริงค่ะต้องอพยพแรงงานไทยมาอยู่ในที่ปลอดภัย
แล้วดูสิตอนที่คุณโจโจ้หลังจากถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วคุณโจโจ้
คุณโจโจ้ก็ต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ผมต้องดูแลอันนี้คือตอนที่คุณโจโจ้วิ่ง
วิ่งออกมาทำไมคุณโจโจ้เขาบอกว่าห้ามออกไปกลางแจ้งไงคุณโจโจ้
นี่ผมจะต้องรีบวิ่งออกจากที่พักขึ้นรถตู้ เพราะที่ที่ผมอยู่มันไม่ปลอดภัย
นี่แหละในภาพนี้จะเห็นเลยว่าสภาพของเมืองที่โดนระเบิดโจมตีเห็นไหม
ตอนที่เขาแพนกล้องไป อยู่ด้านนอกอะค่ะไฟไหม้มีควันสีดำพวยพุ่งเต็มไปหมดเลย
แล้วคุณโจโจ้ก็ขึ้นมาบนรถบนรถนี้เมื่อกี้เห็นมีอยู่หลายคนเหมือนกันนะ
ทุกคนชะตากรรมเดียวกันหมดเลยคือต้องหนีตายจากจุดตรงนี้
และไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย เนี่ยคือการโจมตีที่น่ากลัวที่สุดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเลยคุณโจโจ้บอก
ที่เปิดให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมิสไซล์หรือ ว่าขีปนาวุธยิงผ่านเหนือน่านฟ้าไป ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ มีอีกคลิปที่คนถ่ายไว้ได้อันนี้เป็นภาคพื้นดินนะ
เป็นภาคพื้นดินการปะทะกันระหว่างกลุ่มติดอาวุธฮามาสจากฝั่งปาเลสไตน์มาเจอกลุ่มติดอาวุธจากฝั่งอิสราเอลครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคนไทยถ่ายไว้ได้ครับ อยู่ในอาคารนะแต่ถ่ายไว้ว่าตรงถนนน่ะเกิดอะไรขึ้น ค่ะ อืม
บ้านเมืองเขาสภาพเป็นแบบนี้แล้วครับ ภาวะสงครามเป็นอย่างนี้นี่เองคุณผู้ชม ค่ะ
สองฝั่งกลุ่มฮามาสปะทะกับกลุ่มติดอาวุธจากฝั่งอิสราเอลครับเปิดฉากยิงกันมีส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่หลังกระบะขาวคันนี้
นี่ฮะแล้วก็เคลื่อนรถออกไปโดยจะเห็นว่าเมื่อสักครู่ยังมีรถของประชาชนขับผ่านไปอยู่เลยอะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ภาคใต้ของอิสราเอลใกล้กับฉนวนกาซ่าครับยิงกันไม่ยั้งเลยล่ะ
นอกจากเสียงปืนก็มีเสียงระเบิดด้วยคนที่อยู่ในอาคารก็ตื่นกลัวกันต้องหาที่กำบังการหลบกระสุน
มีคลิปหนึ่งชาวอิสราเอลอยู่ในอาคารก็ถ่ายไว้ตอนที่กลุ่มฮามาสเนี่ย เดินลาดตระเวนนะคุณผู้ชม
ลาดตระเวนตามอาคารบ้านเรือน แล้วมันก็มีเสียงปืนปังปังปังปังปังปังเนี่ยเป็นระยะระยะเลยแล้วก็เสียงระเบิดดังต่อเนื่อง
คนในอาคารก็ตกใจครับ

แล้วเหตุการณ์นี้มีไฟไหม้รถหน้าอาคารด้วยคุณผู้ชม
ในเมืองทางตอนใต้ ใกล้กับฉนวนกาซาเพราะว่ามีจรวดหลายลำเนี่ยถูกยิงมานี่ฮะ
เป็นคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลเอาคลิปเหล่านี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ทีมข่าวเลยโทรไปคุยกับคุณสุริยา
คุณสุริยาเนี่ยให้ข้อมูลว่า เขาทำงานรับจ้างอยู่ที่สวนดอกไม้
ห่างจากจุดที่เขายิงกันเธอก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บครับ
แล้วก็ไม่ได้รับอันตรายใดๆแล้วคลิปเหล่านี้เนี่ย
นายจ้างชาวอิสราเอลส่งมาให้ดูเพื่อเตือนภัย
ไม่ให้คุณสุริยาออกไปด้านนอกที่พัก
เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบรอบนี้
รุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับ
ค่ะแล้วดูสภาพรถสิที่โดนยิง
นี่คุณผู้ชมที่ดูอยู่กับเราด้วย
ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยผ่านทางไลฟ์ในช่องทางต่างนี่บางคนก็บอกว่า
โอ้โหนี่ขนาดแค่เราอยู่เมืองไทยนะ เราอยู่แผ่นดินเกิดของเราเนี่ยอืม
ค่เราดูข่าวเราไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ยเราก็กลัวแล้ว
เพราะว่าสถานการณ์มันน่ากลัวมากจริงค่ะคุณผู้ชม
แล้วเราที่เราบอกมาตลอดเลยตั้งแต่ต้นรายการว่าเราเป็นห่วงคนไทย
ดอมแรงงานที่ไปทำงานอยู่ที่นู่นเนี่ยโอ้โหก็หลายหมื่นชีวิตเนี่ยนะคะ
สถานทูตไทยณกรุงเทอาวีฟเนี่ยก็เตือนคนไทยในอิสราเอล
ให้คนไทยเข้าห้องหลบภัยทันทีที่ได้ยินเสียงไซเรน
แจ้งโจมตีทางอากาศแล้วต้องทำตามมาตรการของทางการอย่างเคร่งครัดด้วย
โพสต์คลิปค่ะสอนวิธีเลยว่าถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้
สถานทูตทำคลิปนี้ไว้นะเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงค่ะ
โอ้ เอ้า พี่ตีผมทำไมอะ ตีเตือนสติไง
ไอเสียงตัวเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ
ถ้าได้ยินเสียงนี้ต้องวิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว
เสียงนี้มันเสียงไซเรนนะ ที่นี่เขาจะเปิดเฉพาะมีเหตุเท่านั้นแหละ
เหตุอะไรครับผม จรวดเผื่อเขายิงจรวดเข้ามา
อย่างนี้ก็อันตรายดิพี่ แล้วผมจะวิ่งไปไหนอะ อันตรายดิ

หรือว่าห้องนิรภัยเลยห้องบังเกอร์หลบภัยใต้ดินเนี่ย
มันเต็มพื้นที่ไปหมดเลยให้เราไปดูว่าตรงไหนมันใกล้ที่ทำงาน
ใกล้ที่พักของเราเนี่ยเวลามันมีเสียงไซเรนดังขึ้นมา

ตอนนั้นไม่มีบังเกอร์ให้หลบภัยผมต้องทำไงดีครับพี่
ถ้าแถวนั้นมันมีบ้านคนเนี่ยเราก็ขอเข้าไปหลบภัยไว้ก่อน

บังเกอร์ก็ไม่มี บ้านคนก็ไม่มี เฮ้ย

ครับพี่
เนี่ยดู นอนคว่ำหน้าลงแล้วมือประสานไว้บนหัว
คุณผู้ชมบางคนที่ดูคลิปนี้แล้วก็บอกว่า
ดอมน้ำแข็งทำไมคลิปดูตัดอารมณ์จังอะ

คืออันนี้เป็นคลิปที่สถานทูตเคยทำเอาไว้
เพราะฉะนั้นตอนที่ทำเอาไว้น่ะ

ดังนั้นเขาก็เลยต้องการทำเพื่อเหมือนกับอยากให้คนดูต่อ
มันก็อาจจะมีมุกมีจังหวะอะไรต่าง
แต่ทุกอย่างมันสอดแทรกด้วยการเตือนภัย
อย่างน้อยถ้า เกิดว่า นะตอนนั้นเราดูแล้วมันขำๆไปทำตัวอย่าง ให้ดูสิครับพี่

แต่เราจำไงว่าถ้าเกิดมันเกิดสถานการณ์จริง
มันไม่ได้มีเวลามาตลกแบบนี้หรอกค่ะคุณผู้ชม
เราต้องเอาสิ่งที่เรามีอยู่ก็คือสติ
แล้วก็ความรู้ต่างที่เราดูเพื่อที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ

ทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟเนี่ยทำไว้
สอนคลิปนี้นี่สองปีกว่าแล้วดอม
สถานทูตเอามาโพสต์อีกครั้งหนึ่งก็เลยเป็นการประกาศเตือนภัยนั่นแหละ
ว่าเวลาเกิดเหตุจรวดโจมตีจากฉนวนกาซ่า

จะมีผู้ก่อการร้ายแทรกซึมเข้ามาในพื้นที่ของอิสราเอล
แล้วสถานทูตก็เลยอยากเตือนคนไทยค่ะ
เข้าห้องหลบภัยทันทีที่ได้ยินเสียงไซเรน
ถ้าไม่ทันให้หมอบราบไม่ถ่ายรูปไม่วิ่งไปในที่โล่ง
ปฏิบัติตามมาตรการต่างอย่างเคร่งครัด
แล้วก็ขอให้คนที่อยู่ในเขตภาคใต้
ใกล้เคียงกับฉนวนกาซ่าแล้วก็เขตภาคกลาง
รวมถึงกรุงเทอาวิฟไม่ออกไปจากที่พักอาศัยด้วยนะคะ
อย่างที่บอกไปตอนต้นคุณผู้ชมว่าการแสดงออกจากฝั่งไทย
มีความสำคัญแต่ก็ละเอียดอ่อนในทางหนึ่งด้วย
เพราะว่ามันเป็นความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ
ซึ่งเขาก็ขัดแย้งมาสักพักแล้ว แต่ทีเนี้ย ค่ะ
ชาติที่เป็นชาติพันธมิตรของสองฝั่งเนี่ยก็คนละฝั่งกัน
ในการแถลงคุณผู้ชมต้องดูหน่อยการแถลงของกระทรวงการต่างประเทศว่าเขาว่าอย่างไรบ้างครับ
เนื้อหาก็คือตามที่เกิดเหตุการณ์การส่งอากาศยานต่อสู้ไร้คนขับหรือว่าโดรน
และจรวดจากฉนวนกาซ่าเข้าโจมตีอิสราเอลเมื่อ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
นามของรัฐบาลและประชาชนคนไทย
กระทรวงการต่างประเทศขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ต่อรัฐบาลและประชาชนอิสราเอลสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด
ก่อให้เกิดการสูญเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์และความเสียหายต่อทรัพย์สิน
ฝ่ายไทยขอแสดงความห่วงใยอย่างยิ่งต่อผู้บาดเจ็บ
โดยเฉพาะคนไทยที่ทำงานอยู่ในอิสราเอลที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การใช้ความรุนแรง
และการโจมตีที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรมในครั้งนี้
รัฐบาลไทยขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
หลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่จะสร้างความตึงเครียดเพิ่มขึ้น
และขอร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศ
ในการประนามการใช้ความรุนแรงและการโจมตีในครั้งนี้
รวมทั้งขอแสดงความหวังให้รัฐบาลอิสราเอล
สามารถควบคุมสถานการณ์ให้กลับคืนสู่ปกติโดยเร็วครับ
ถ้าดูจากแถลงของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยคุณผู้ชม
ไม่ได้มีการเอ่ยประนามชาติใดชาติหนึ่ง
แต่แสดงความห่วงใยแล้วก็หวังให้ รัฐบาลอิสราเอลเนี่ย

โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
บอกว่านี่เป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรม
ที่ส่งผลให้ผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บในครั้งนี้
ขอให้คนไทยในอิสราเอลทุกคนปลอดภัย
และแสดงความเสียใจต่อรัฐบาลและประชาชนอิสราเอล
และขอเป็นกำลังใจให้ก้าวผ่านวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ด้วย
เช่นเดียวกับนายจักรพงศ์แสงมณีครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ต่อรัฐบาลและประชาชนอิสราเอลครับ
คือเท่าที่ดูจากข้อมูลเนี่ยนะคะ
แรงงานไทยที่อยู่ในอิสราเอล
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คน
แล้วก็มีอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงอีกประมาณ ห้าพัน คน

ญาติพี่น้องที่อยู่ในไทยเอง
รู้ว่าญาติเราไปทำงานอยู่ที่นั่นใจไม่ดีแล้วดอม
เป็นห่วงเป็นห่วงแล้วทำยังไงอะ
คือทางการเองก็บอกว่าญาติที่อยู่ที่เมืองไทย

เพราะว่าทางรัฐบาลไทยเองก็จะพยายามทำทุกวิถีทาง
ให้คนไทยปลอดภัยมากที่สุดด้วย

ว่าเราจะติดต่อกับญาติที่เป็นคนไทยอยู่ที่นี่
ว่าแรงงานไทยที่ถูกจับตัวไปที่ถูกคุมตัวอยู่
แล้วล่าสุดเนี่ยญาติที่คนไทยญาติฝั่งคนไทยเนี่ยได้ติดต่อไปนานแค่ไหนแล้ว

เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งถ้าเกิดว่าติดต่อได้เนี่ยนะคะ
รวมถึงเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศของไทย
อย่างนายกเศรษฐาเนี่ยก็มีการออกประนามโจมตีโจมตีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็แสดงความกังวลด้วยนะคะ
คนไทยที่ถูกจับไปเป็นตัวประกัน

บอกว่าผมขอประนามการโจมตีอิสราเอล
โจมตีที่ไร้มนุษยธรรม
ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ

ต่อรัฐบาลแล้วก็ประชาชนอิสราเอล

และผมขอร่วมกับประชาคมโลกประนามการกระทำดังกล่าว
ผมได้สั่งการให้กองทัพอากาศเตรียมพร้อม
พยพคนไทยออกจากอิสราเอลทันที
ทางพลอากาศเอกพันธ์พักดีพัฒนกุล
ผู้บัญชาการทหารอากาศก็รับทราบแล้วก็พร้อมปฏิบัติการ
ผมติดตามสถานการณ์ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศอย่างใกล้ชิด
แล้วก็มีความกังวลใจที่เห็นรายงานเข้ามา
ว่ามีแรงงานไทยถูกจับไป
คืออย่างเมื่อคืนนี้ที่นายกเศรษฐาได้รับแจ้งเนี่ย
น่าจะได้รับแจ้งว่าสองคน หรืออาจจะมีมากกว่านี้อืม
ตอนนี้กำลังยืนยันข้อมูลจากทางการอิสราเอลอยู่
ทางกองทัพแล้วก็หน่วยแพทย์ฉุกเฉินก็เตรียมความพร้อม
ผมต้องการให้คนไทยทุกคนได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย
นี่แหละคุณผู้ชมเรื่องตัวเลขของแรงงานไทย
อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราแบบเราเป็นห่วง

เพราะว่าบางทีเราเห็นข้อมูลในโซเชียล
แล้วยิ่งมีข้อมูลว่าแรงงานไทยเสียชีวิต
ดังนั้นคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ
เราต้องรอข้อมูลยืนยันอย่างเป็นทางการ

เพราะว่าณตอนนี้ข้อมูลที่มีการยืนยันก็คือ
แรงงานไทยถูกจับตัวแล้วก็มีได้รับบาดเจ็บ
แต่ยังไม่ได้มีรายงานว่าแรงงานไทยเสียชีวิตอย่างเป็นทางการ
นะคะ ขณะที่พลอากาศเอกพันพักดีพัฒนกุล
ผู้บัญชาการทหารอากาศก็มีการเปิดเผยค่ะ
บอกว่ากองทัพอากาศจัดเตรียมเครื่องบินโดยสารพิสัยไกล
เพื่อที่จะอบพยพคนไทยออกจากอิสราเอลเสร็จแล้วนะคะ

แจ้งให้ท่านได้รับทราบแล้วรอเพียงคำสั่งการให้ขึ้นบินเท่านั้น
ส่วนเรื่องของการลงจอดเอ๊ะท่านคะ
แล้วอันนี้จะลงจอดสนามบินไหนจุดไหนยังไงบ้าง
ตรงนี้เนี่ยกองทัพอากาศจะต้องประสานกับกระทรวงการต่างประเทศ
เพื่อไปจอดยังสนามบินที่มีความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง
กองทัพอากาศเพิ่งใช้ในการอพยพคนไทย
ออกจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ตุรกี

แล้วก็เหตุการณ์ความไม่สงบในสาธารณรัฐซูดาน

ก็จะต้องผ่านน่านฟ้า เก้า ประเทศนะคะ
ใช้เวลาในการเดินทาง แปด ชั่วโมงครึ่งถึง เก้า ชั่วโมง

ขอเปิดน่านฟ้าแล้วก็ขอลงจอดที่สนามบิน
ตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศกำลังเป็นผู้ประสานงานอยู่

ต่อสายตรงคุยกับเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย

คุณพิธาบอกผมได้ขอบคุณท่านทูต
และแสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์
ความเสียใจต่อความสูญเสีย
และพร้อมสนับสนุนรัฐบาลในการคลี่คลายวิกฤตครั้งนี้
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องคนไทยในอิสราเอล
เราพร้อมยืนเคียงข้างพี่น้องคนไทยในอิสราเอล

พร้อมประสานกับครอบครัวพี่น้องที่อยู่เมืองไทยตลอดเวลาครับ
นอกจากนี้คุณพิธาเนี่ยเปิดเผยด้วยคุณผู้ชมว่า
มอบหมายให้คุณสุเทพอู่อ้น
ซึ่งเป็นอดีตกรรมาธิการแรงงาน

เพื่อให้การช่วยเหลือตลอดช่วงกลางวันที่ผ่านมาครับ
พูดถึงคุณสุเทพอู่อ้นเนี่ยคุณผู้ชม
เขาก็เป็นประธานสหภาพแรงงานยานยนต์และอะไหล่
แล้วก็ประธานสมาพันธ์แรงงานของค่ายรถยนต์ในประเทศไทยด้วยนะ
นอกจากนี้ครับคุณพิธาก็ได้เปิดอีเมล
เพื่อรับเรื่องขอความช่วยเหลือให้กับครอบครัวของแรงงานไทย
ที่ติดต่อยาดที่อยู่อิสราเอลไม่ได้
แล้วตอนนี้เชื่อว่าหลายคนกังวลอยู่
เขาให้ระบุชื่อและเมืองที่พำนัก
ส่งไปยังอีเมลของคุณพิธาเลยนะพี่น้ำแข็ง
เพื่อจะใช้รวบรวมเป็นข้อมูลในการประสานกับ
สถานทูตอิสราเอลหรือว่ากระทรวงการต่างประเทศต่อไป
ตอนนี้ก็ใครช่วยได้ก็ส่งความช่วยเหลือไปนะครับ